คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องของผู้เช่าห้อง
แล้วก็ทิ้งฮะทิ้งทั้งค่าเช่าที่ไม่ยอมจ่ายไว้เป็นภาระแก่ผู้ให้เช่า
แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่จ่ายและทิ้งสิ่งสกปรกไว้ในห้องเช่า
คุณผู้ชมจ๋าเนี่ยคนที่เป็นผู้ให้เช่านะบอกย้ำเลยบอกว่า
คนที่เคยมาเช่าและทิ้งห้องนี้ไว้รกรุงรังขนาดนี้
ถึงขนาดฉี่ใส่ขวดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้จริงหน้าตาดี
เหรอ หน้าตาดีเลยนะเป็นผู้ชายหน้าตาดีเลยนะ
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาดีแต่จะไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับนิสัยเลย
เพราะทิ้งขยะไว้แบบนี้นะครับ นี่คุณผู้ชมให้ไปดูคลิปหน่อย ผม ออกมา
เพราะว่าตอนผู้เช่าเข้าไปสำรวจตรวจสอบบอกโอ้โหยังกับสุสานเนี่ยนะฮะ

โอ้โหเนี่ยคนเข้าไปตรวจสอบอึ้งไงคุณพูดไม่ออกเพราะอะไร
จมูกไว้หนึ่งปากก็ไม่กล้าพูดเพราะมีแต่กลิ่นใช่ไหมฮะ
พูดได้ประโยคเดียวโอ้นึกว่าเป็นสุสานนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เจ้าของหอพักเข่าอ่อนเลยนะฮะ
พอเห็นสภาพห้องพักของตัวเธอเองที่ให้เช่าเนี่ยนะครับ
หลังจากคนเช่าเนี่ยทิ้งห้องไปคลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ระบุว่า
เห็นแต่ในข่าว ไม่นึกว่า จะเจอกับตัวเองแฮชแท็กอยู่ใดจังใดวะแดน สุสาน
อยู่ได้จังใดวะนะฮะภาษาอีสานนะอยู่ได้จังใด

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักดังกล่าวนะครับ
ในพื้นที่หมู่สามบ้านช้างที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
ซึ่งเป็นห้องเช่าชั้นเดียวจำนวนเก้าห้อง
ตอนไปก็พบกับเจ้าของห้องเช่าก็คือคุณป้าสุวิจิตกำเนิดกล้า
คุณป้ายังเก็บของทำความสะอาดห้องพักหมายเลขสามนี้

โอ้โหต้องขน ขยะเอาไปทิ้งใส่ถุงดำ ค่ะ
เนี่ยทั้งที่นอนผ้าห่มหมอน
แล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดคราบดำสกปรก
และอีกอย่างหนึ่งคุณสิ่งสำคัญที่มันพีคก็คือ
ฉี่ที่มันถูกใส่ไว้ในขวด

สงสัยผู้เช่ารายนี้ซึ่งเป็นผู้ชายเอาง่ายไว้ก่อน
ฉี่ใส่ขวดนี่คุณหลายขวดเลย
และบางทีตอนไปเก็บกวาดทำความสะอาดนะฮะ

คือมั่นใจว่าเป็นฉี่ใช่ไหมไม่ใช่น้ำหมักอะไรอย่างอื่นใช่ไหม
เป็นฉี่พอมันจุกปิดไม่สนิทนะ
ขวดมันคว่ำฉี่หกออกมากินฉี่หึงเลยคุณ
ขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่นะฮะ
โดยคุณป้าสุวิจิตเปิดเผยบอกห้องพักนี้

ผู้เช่าเป็นผู้ชายชื่อโชคไม่ทราบนามสกุลจริง
ชื่อจริงก็ไม่ทราบอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เป็นช่างซ่อมรถบรรทุกมาเช่าอยู่นานกว่า สิบสอง ปี
ย้ำเลยหน้าตาดีนิสัยดีไม่ค่อยพูด
ช่วงแรกจะมีภรรยามาอยู่ด้วยนะฮะแต่ต่อมาภรรยาหนีไป
ช่างโชคก็เลยอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าคนเดียวฮะ
ตลอดระยะเวลาที่เช่าอยู่ห้องพักก็ไม่เคยค้างค่าเช่านะ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วช่างโชคหายหน้าไป
จนถึงวันนี้ สาม เดือนกว่าแล้วนี่แหละมาค้างตั้งแต่ตุลาคม
จนถึงวันนี้ก็สามเดือนไม่จ่ายค่าเช่า
ทีนี้ป้าก็เลยตัดสินใจนำช่างมาตัดกุญแจห้องออก
พอเปิดห้องนอนเข้าไปตะลึงเลยฮะ
ขยะกองโตและยังปัสสาวะใส่ขวดพลาสติก
ตอนแรกนะที่ยังไม่เปิดห้องนะ
จ้างคนจะมาทำความสะอาดเนี่ย
ทำความสะอาดบอกเอาเหมาห้าร้อยบาท
แต่พอคนทำความสะอาดมาเปิดห้องดู
บอกว่าเหมาไม่ไหวห้าร้อยบาท
พันหนึ่งยังไม่เอาเลยตัวคุณป้าเองกับลูกชายก็เลยต้องช่วยทำความสะอาดกันเองนะคุณผู้ชม
เก็บขยะได้ประมาณนี้ยี่สิบถุงตุ๊กตามีเก่าก็ต้องเอามาทิ้งไว้แบบนี้
ไม่เคยคิดว่าจะเจอกับห้องเช่าของเธอเองเลยนะครับ
ป้าบอกว่านี่ถ้าเอาเงินค้างค่าเช่าและค่าไฟเนี่ย
มาจ่ายรวมประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะป้าก็จะไม่ว่าอะไร
แต่ถ้าไม่มาจ่ายนะไม่อโหสิกรรมให้นะ
ส่วนเรื่องค่าทำความสะอาดหรือว่าค่าแรงที่ป้าทำความสะอาดให้หนูเนี่ย

ห้องน้ำก็มีจะไม่ต้องไปใส่ขวดอย่างนั้น
ไม่คิดว่าเวลาเขามาเก็บจะทำยังไง
ตัวเองยังขี้เกียจตัวเอง แล้วคนอื่นไม่สงสารบอกไม่กลัวเป็นบาปเป็นกรรม
ไม่ใช่ญาติกันแล้วให้เขามาเก็บให้นึกไม่เอา
โอ้อยู่ได้จังใดเนี่ยนะฮะคุณป้ายังเน้นถามอยู่เลย
ค่ะตัดสินจากที่หน้าตาไม่ได้จริง